โควิดเลยนะครับฝ่าฝืนกฎหมายฝ่าพรกรฉุกเฉินด้วยนะครับ

ขยับนะครับ ไม่ขยับเลยเอาวางหมด

นั่งนั่งเดี๋ยวก่อนนะ มีมีคน มีคน นั่งนั่ง
โอเคอยู่เฉยนะขอ อนุญาตเลย อะเดี๋ยวขอ อนุญาต นะครับ เดี๋ยวผมเรียกแล้วค่อยลุกใครในตัวมีสิ่งกฎหมายอาวุธปืนยาเสพติดมีไหมครับ มี ไหมครับ ถ้าไม่มีอยู่เฉยนะ ถ้ามีบอกเลยนะครับเพราะยังไงเราค้นอยู่แล้ว นะครับไม่รู้ว่าใครกลัวใครผมก็กลัวนะ คือกลัวผมจะไปติดเขา เเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุก เดี๋ยวเรียก ใครอย่างนั้นนะ ไม่ ไม่ไม่ถ้าไม่มีอยู่เฉย ถ้ามีบอกมา ครับผมอ่าเออ พราะผมก็เจอคนเยอะเดี๋ยวคนตัวผมก่อนได้แล้วผมไปเอาแบสให้คนตัวผมก็ได้ ไม่เป็นไรนะ มาทีละคน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นี่ฮะ เยอะเลยนะ โอ้โห เยอะเลยค่ะ
กลางวันแสก ไม่ฝ่าเคอร์ฟิวก็จริงแต่พี่มาเล่นกันอย่างนี้เลย
สุมจับกลุ่มยาเสพติดพนงพนันพร้อมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสุพรรณบุรีไปจับนะครับนี่เป็นกลุ่มชายหญิงนะครับ
นี้เป็นพื้นที่ฟาร์มวัวนะฮะในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีนะฮะ
ในห้องเนี่ยมีวัยรุ่นอยู่สิบเก้าคน

ชายสิบหญิงเก้านะครับกินเหล้าเล่นไฮโล
มีนายศักดาอายุสี่สิบสามแล้วรับเป็นเจ้าของบ้าน
มีเจ้ามือเนี่ยชื่อนายสมชายอายุ
อีกคนนึงชื่อนายวิวัฒน์นี่เจอปืนด้วยพกปืนมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วไปเจอพวกถุงซิปที่ใส่ยาเค
ตกอยู่แถวพื้นอีกสามถุงนะน้ำหนักก็
เกือบสองกรัมนะครับ มีเจ้าของยา
เขาบอกเขาชื่อในดวงอายุสามสิบสองรับเป็นเจ้าของยานะ

ดวงบอกอ๋อช่วงนั้นตำรวจมาผมตกใจผมปลาทิ้งฮะ
สุดท้ายถูกจับจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตรวจปัสสาวะทั้งสิบเก้าคนเนี่ยปัสสาวะสีม่วงแปดคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็แยกย้ายกันไปดำเนินคดี
ตามแต่ข้อหาที่เจอเจอของแต่ละคนนะครับ

มีอาวุธปืนอะไรพวกนี้นะครับโดนหมดนะครับ
ทางภูมิกับการสืบสวนของตำรวจภูทร

ก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มนี้เคยจัดปาร์ตี้แบบนี้กันในเขตอำเภอเมือง
พอช่วงโควิดระบาดนะทางเขตเมืองเขาตรวจเข้ม
ก็เลยย้ายมาจัดในบ้านหลังนี้ที่เป็นฟาร์มวัว
นะฮะเนื้อที่ประมาณเก้าไร่

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตามมาจับอีกนะฮะ

โอ้โหไม่ได้เลยนะคะคือต้องระวังนะเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วย
แล้วก็เนี่ยทำผิดกฎหมายกันกลางวันแสก
พวกนี้นี่คือผมว่า อยู่ธรรมดาไม่ได้
มันจะเป็นจะตายไงมันต้องหาทางกินเหล้าเสพยาแล้วก็เล่นการพนันจนได้